มีคนร้ายในคราบพลเมืองดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานีค่ะ
มีกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้

คุณลุงเขาป่วยเป็นโรคประจำตัวหลายโรค

มาช่วยพาคุณลุงจะไปส่งโรงพยาบาลสุดท้าย
ล้วงเงินในกระเป๋าเขาเป็นหมื่น
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของคุณลุงเข้าไปด้วย

ลูกสาวของคุณลุงก็เลยไปแจ้งความบอกว่า
คือไม่ได้เสียดายเงินไม่ได้เสียดายของ

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ

นี่เป็นกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลพุนพินจังหวัดสุราธานีนะคะ

ใส่ชุดกีฬาสีดำรองเท้าแตะ
ถ้าสังเกตดูดีๆเขาถือโทรศัพท์ออกมาจากโรงพยาบาล
เขาเนี่ยทำทีเป็นพลเมืองดีค่ะ
ช่วยคุณลุงอายุเจ็ดสิบสี่คุณลุงเขาเป็นลมในรถตู้โดยสาร

แล้วไปกับคุณลุงด้วยจนถึงโรงพยาบาลเลยนะ
แต่เอาเงินของคุณลุงไปหมื่นนึง
เอาโทรศัพท์มือถือของคุณลุงไปเนี่ยในมือถือโทรศัพท์มือถือของลุงไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะคะ

ไปแจ้งความที่สภ.พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
นางอำพันธ์บอกว่าพ่อของเธอที่เป็นลม
ชื่อว่านายจำลองบัวพุ่มอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
ขึ้นรถตู้โดยสารจากสี่แยกเขาปีบ

แต่พอไปถึงอำเภอท่าฉาง

แล้วก็ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบ

คอยช่วยเหลืออาสาพาไปส่งโรงพยาบาล

เอาโทรศัพท์ของพ่อของคุณอำพันธ์เนี่ย

เอาเงินของพ่อเธอไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่โทรหาลูกสาวเขาไม่คืน
โชว์เสร็จหยิบมือถือติดมือออกไปด้วยเดินออกไปจากโรงพยาบาลเลยค่ะ

สองสามนาทีคนร้ายเขาก็โทรกลับมาไม่ว่าพอของผีเนี่ยอาการน่าจะไม่ค่อยไหวพี่ก็เลยบอกว่าถ้าฉะนั้นน้องอยู่ไกลโรงพยาบาลไหนน้องก็เอาผีเอาพอของผีเข้าเบื้องต้นก่อนปรากฏว่า
คนร้ายเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลพุนพินเนี่ยคือไกลที่สุดพี่ก็เอะใจนะพี่แต่ป้าตั้งถึงไม่เปล่ามัน ดูบ้างเหลือเกินอะก็พอเปิดเป๋าตั้งก็ปรากฏว่าเออมีเงินเหลือแค่เจ็ดแปดใบอะพี่ก็บอกว่าพ่อพ่อมาพ่อมีตั้งตั้งหมื่นพันอะทำไม ในกระเป๋า
เนี่ยค่ะคุณอำพันธ์ลูกสาวคุณลุงที่เป็นลม
มันไม่ได้เสียดายเงินไม่ได้เสียดายโทรศัพท์มือถืออะไรนะ

เพราะว่าคุณลุงที่เขาเป็นลมเขาก็แก่แล้วอะค่ะ

คือเกือบดีแล้วเชียวอุตส่าห์ช่วยเขาไปถึงโรงพยาบาลอะ

ทำไมอะมาเอาเงินเอาโทรศัพท์เข้าไปเนี่ยค่ะ
ก็หวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษโอสถาพันธ์

พอรู้เรื่องนี้ก็ให้ชุดสืบสวนสอบสวน

แล้วก็ติดตามตัวผู้ชายที่อยู่ในภาพ
ตอนนี้ใช้สื่อโซเชียลช่วยให้เป็นประโยชน์

ถ้าใครเจอผู้ชายที่เราเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อสักครู่นี้แจ้งไปได้ที่สภ.พุนพินนะคะ

นั่งประกบมาไงตั้งแต่ในรถตู้โดยสารแหละ
นั่งติดกันมาเลยรอดูจังหวะ
แล้วก็จังหวะพอดีพอดีคุณลุงเขาเป็นลม
แล้วก็ คงจ้องอยู่ใช่ครับ